คุณผู้ชมครับพูดถึงไลน์กันไปแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของการทำบุญกันอย่างต่อเนื่อง
เข้าวัดเข้าวากันหน่อยเริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลนะคะคุณผู้ชม
พาไปดูความสวยงามตามธรรมชาติที่วัดนี้แล้ววัดนี้ก็ไม่ได้มีแค่พระ
ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเท่านั้นแต่ว่ายังมีสัตว์ชนิดหนึ่งคุณผู้ชม
สวยงามมากไปดูกันเลย นกยูงค่ะคุณ โอ้นกยูงนี่ต้องสวยงามในช่วงเวลาของการรำแพนใช่ไหม
ใช่ที่วัดนี้เขาเลี้ยงไว้หลายร้อยตัวนะคะแล้วก็ปล่อยให้อยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้
นี่ และนี่ค่ะมันรำแพนเวลาเจอนักท่องเที่ยวก็รำแพนโชว์ปีกสวยงามเลยค่ะ โอ้หันหลังแบบนี้มองไม่เห็นเลยฮะ
อีกว่าเห็นอีกมุมหนึ่งนะเห็นอีกมุมหนึ่งมีทั้งนกยุงตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เนี่ยก็จะมีหางที่สวยงาม
มีปีกสวยงามคือบางคนนึกว่าอ้าวใช่มาสวนสัตว์เหรอเปล่าวัดจ้ะ
วัดพุทธนิมิตรนะคะหรือว่าวัดภูข้าวอยู่ที่ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ที่ต้นปีแบบนี้นะคะประชาชนและนักท่องเที่ยวก็จะทยอยเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของนกยูง
แล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
หลายคนจะมากราบไหว้พระพุทธศัยญาติภูข้าวนี่แหละค่ะ
ซึ่งมีลักษณะพุทธลักษณะเป็นพระนอนปางสายญาติ

ลักษณะพิเศษของพระองค์นี้ก็คือว่านอนตะแคงซ้ายไม่มีเกรดมาลาก็คือ
เป็นลักษณะเหมือนเปลวรัศมีที่แสดงถึงการตัดสรุนะคะ
แล้วก็เป็นตำนานที่เล่าว่าลักษณะของเป็นลักษณะของพระโมคคัลลานะ
ก็คือพระสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้า
มีทองคำเปลวปิดอยู่ทั่วองค์เลยค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นพระสายญาติองค์เดียวในโลกที่นอนตะแคงซ้าย
สังเกตนะปกติจะตะแคงขวาแต่นี่คือตะแคงซ้าย
ประชาชนก็มองว่านี่แหละคือหนึ่งเดียว
อยากจะมากราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ถือว่าได้มาทั้งทำบุญได้ชมความสวยงามของนกยูงรำแพน
ที่อยู่ท่ามกลางตามธรรมชาติแบบนี้เรียกว่าคุ้มมากจริง
มีโอกาสพาคู่รักพาครอบครัวไปกันที่วัดพุทธนิมิตรนะคะ

สวยงามแบบนี้นะเห็นแล้วเนี่ยโอ้
ผมอยากจะพาน้องใบตองกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไปดูนกยูงลำแพนแบบนี้น้องก็ชอบไล่ลำใบตอง
จริงนกยุงรำแพนน้องใบตองก็ไปรำซะเหมือนกันได้เหมือนกัน

ช่วงนี้ไม่รู้เดินสายหรือเปล่า

อย่าเพิ่งคิดถึงกันมากเกินไปเพราะว่าน้องใบตองเขาหายไปแป๊บเดียว